มีคุณแม่คนหนึ่งพาลูกแท้วัยสิบเจ็ดปี
ไปแจ้งความเอาผิดพ่อแท้ที่ข่มขืนลูกของตนเอง
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะฮะพ่อมีการข่มขู่ว่าห้ามไปบอกใคร
ห้ามปริปากโดยเด็ดขาดนะฮะ
ไปดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้คุณผู้ชม
เมื่อวานนางนิดเนี่ยเป็นนามสมมุตินะครับ
เป็นชาวอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
พานางสาวเอลูกสาวอันนี้นามสมมุติเหมือนกัน
ไปแจ้งความนะฮะลูกสาวแท้ของเธอนี่แหละ
ไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่าถูกพ่อแท้ข่มขืนมาเมื่อสองปีก่อน
ขณะที่พ่อขับรถกระบะพาลูกกลับจากการทำธุระในตัวเมือง
ก็คือเหมือนโรงแรมม่านรูดแต่มันเป็นรีสอร์ทแถวต่างจังหวัด

ใครเด็ดขาดห้ามให้คนอื่นรู้เรื่องโดยเด็ดขาด

อันนี้พ่อขู่ลูกนะ ข่มขืนแล้วจะขู่ฆ่าลูกด้วยนะครับ
และเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
พ่อยังขอมีเพศสัมพันธ์กับลูกอีกครั้งหนึ่ง
แต่ครั้งนี้ลูกทนไม่ไหวแล้วนะครับ
ตัดสินใจนำเรื่องนี้ไปบอกยายบอกแม่
จนแม่พาไปแจ้งความเพราะเกรงว่าลูกจะถูกกระทำซ้ำอีก
หลังจากที่เกิดเหตุลูกสาวก็มีอาการซึมเศร้าหวาดกลัว
ตำรวจก็เลยส่งตัวผู้เสียหายไปพบแพทย์
ให้แพทย์ตรวจสอบร่องรอยการถูกล่วงละเมิด
แล้วก็พาไปชี้จุดเกิดเหตุเพื่อเป็นหลักฐาน
ส่วนทีมสหวิชาชีพก็เรียกผู้เสียหาย

ผู้เสียหายเดินทางไปพร้อมกับแม่แล้วก็ยาย
ขณะที่พ่อที่ถูกแจ้งความข้อกล่าวหาเนี่ย

ซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็จะออกหมายเรียกตามขั้นตอน
แต่หากไม่มาก็จะเป็นการออกไหมจับต่อไป
ขณะที่แม่เล่าคุณผู้ชมเขาเล่าทางน้ำตานะ
บอกว่าไม่คิดเลยว่าสามีของเธอเนี่ย
ซึ่งเป็นพ่อแท้ของลูกเนี่ย
จะกล้าข่มขืนลูกสาวของตนเองได้ลงคอ
ตอนแรกที่ยายมาบอกก็ไม่เชื่อว่าเอ๊ะทำไม

ไปได้เหรอที่จะทำแบบนี้อยู่กินกันมาแบบนี้แล้วก็เป็นพ่อเป็นลูกกัน
กระทั่งเรียกลูกสาวมาถามถามบอกมาซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ลูกสาวยืนยันว่าจริงถูกพ่อข่มขืนที่รีสอร์ทมาแล้วถึงสามครั้งด้วยกันนะครับ
พ่อเคยไปขอมีอะไรขอนอนด้วยอะไรเนี่ย พอได้ยินอย่างนั้นเราก็ตกใจเราก็เรียกลูกมาถามเลย ว่าเรื่องนี้มันจริงไหม ลูกก็ถึงได้เล่าทั้งหมดให้ฟัง
แต่ไม่ไม่อยากให้เกิดแล้วไม่คิดค่าเลย
ไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับ

แต่เราไม่เคยรู้มาก่อนเราเพิ่งมารู้ครั้งสุดท้ายเนี่ยที่ว่าทำอยู่ที่สตึกนี่แหละ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเล่าข่าวนี้ไปเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็คิดเห็นไม่ได้ต่างกัน
ส่งข้อความเข้ามาเยอะเลยนะคะว่าพ่อแท้ทำกับลูกได้ลงคอ
หัวจิตหัวใจเนี่ยทำด้วยอะไรนะคะ
นั่นสิฮะคือมองหน้าลูกตอนคุณทำไหมว่า
คือลูกอะนะลูกของเราเองแล้วไปทำแบบนั้น
คือคุณแม่เขาก็เล่าไปก็เสียใจแบบแทบจะขาดใจคือ
เพราะว่าถ้าจับไม่ได้เนี่ยตนเองกับลูกก็คงต้องเร่ร่อนนะ
อยู่ตามบ้านญาติบ้านคนรู้จักเพราะว่าต้องหลบซ่อนไปเรื่อย
ไม่อยากอยู่บ้านและไม่อยากให้สามีกลับมาเจอนะครับ
ตอนนี้ลูกสาวก็เปิดเทอมแล้วสองวันแต่ก็ยังไม่ไปเรียนเลย
เพราะว่าทำใจไม่ได้ก็ยังคงซึมเศร้าเสียใจอยู่
ส่วนตัวเองก็ต้องหยุดทำงานเหมือนกัน
ต้องหาเงินมาเสียค่าเหมารถเดินทางไป
ดำเนินคดีต่างกับเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องทางคดี
ขณะที่ยายก็บอกว่ายืนยันจะเอาเรื่องถึงที่สุด
แล้วไม่ให้อภัยเพราะรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น
กับสิ่งที่พ่อไปกระทำลูกในไส้ของตัวเอง